คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจหน่อย
วันแรกผ่านไปโอ้โหก็ดุเด็ดเผ็ดร้อน
คุณผู้ชมสามารถไปดูไลฟ์ได้นะในยูทูปของไทยรัฐออนไลน์นะ
ใช่ค่ะหรือว่านอกจากเราดูไลฟ์แล้วเนี่ย
ทุกวันอาจารย์สุภาพก็จะเอาไฮไลท์เนี่ยมาเล่ามาสรุปให้ฟังกัน
นี่ขนาดยังไม่ถึงคิวของนายกนะคิวนายกวันพรุ่งนี้วันมรืนใช่ไหม
แต่แค่วันแรกก็เจอจัดหนักแล้วนะคะ
เอาเดี๋ยวไปฟังติดตามการวิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะ
สวัสดีครับคุณดอมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ต้องติดตามครับเรื่องการเมืองในสภาในช่วงเวลาของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เพราะจะเป็นช่วงที่ทำให้เราได้รู้ทิศทางของการเมืองในอนาคตได้ด้วย
การอภิปรายเมื่อวานนี้ถ้าให้สรุปเนื้อหา
เอาที่เป็นไฮไลท์สำคัญสำคัญ ในช่วงเวลาที่มีอยู่
มันมีประเด็นเริ่มต้นที่การอภิปรายของผู้นำฝ่ายค้าน
และคำชี้แจงตอบโต้จากผู้นำรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ถือว่าเป็นมวยคู่แรกแต่เป็นมวยคู่เอกครับ
เป็นมวยคู่เอกแต่จะมาชกกันเป็นคู่แรกเลย
มีเนื้อหาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ที่คุณหมอชลน่านอภิปรายดูเด็ดครับ
ชั่วโมงครึ่งถ้าจะถอดเอาใจความสำคัญสำคัญ
เราควรจะรู้อะไรหนึ่ง คุณหมอชลน่านบอก
ดูพาดหัวข่าวชนละนานถล่มบิ๊กตู่
พิการทางความคิดเป็นผู้นำความพินาศหกด้าน
ดูเดือดไหมครับ คุณคุณหมอบอกว่า
ความเจ็บปวดและความทุกข์ยากของประชาชน
ถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตลอดระยะเวลาแปดปี
ที่คนชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ด้วยความปรารถนาในอำนาจ ความอยากอยู่ในตำแหน่ง
ไปตลอดการของนายกคนนี้ การบริหารแบบคุยโว
ที่ผ่านมาตลอดแปดปี คือความบกพร่องผิดพลาด ล้มเหลว
ของตัวท่านเองแต่เพียงผู้เดียว และความสิ้นหวังที่เกิดขึ้น
กับประชาชนในขณะนี้ ยากเกินกว่าความสามารถ
เกินสติปัญญาของท่านที่จะแก้ไข ฉะนั้นไม่ควรดันทุรัง
บริหารประเทศต่อไป นี่เกริ่นมาตรงนี้ แล้วก็บอกบางช่วงว่า
มันถึงเวลาแล้วที่ความจริงจะต้องถูกเปิดเผย
ความเสียหายที่สร้างไว้ต้องถูกตีแผ่ ทุกความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว
การก่อทุจริตต้องถูกเปิดโปงแล้วนำไปสู่การดำเนินคดีในกระบวนการยุติธรรม
นำคนผิดมาลงโทษ จะร่วมกันตัดวงจรอุบาท
แล้วก็บอกว่า แปดปีที่ผ่านมา
หวังว่าสิ่งพวกเรา จะได้นั้น ก็จะได้เห็นกันในการอภิปรายคราวนี้
นี่คือช่วงไฮไลท์ของผู้นำฝ่ายค้านใช้เวลาอยู่ชั่วโมงครึ่ง
แต่สรุปก็อย่างที่ว่านี่แหละ
พอคุณหมอชนละนานนั่งลง พลเอกประยุทธ์ก็ยกมือ
ขอใช้สิทธิ์ชี้แจงทันทีเลยครับ
ปกติแล้วจะต้องนั่งฟังไปสักพักหนึ่งก่อน
แต่นี่ใช้สิทธิ์ทันทีตูแลกหมัดซัดกลับ สวนชลน่าน
เย้ยเอาคนเก่งที่หนีอยู่ต่างประเทศกลับมาให้ได้ก็แล้วกัน
นี่ นายกเริ่มเกริ่นว่าวันนี้เนี่ยประเทศมันมีปัญหามากมาย
คุณหมอก็ทราบดีแต่ไม่ฟังว่ารัฐบาลทำอะไรไปแล้วมั่ง
หรือฟังแต่ฟังไม่ครบฟังโดยใช้อวัยวะเพียงข้างเดียว
ไม่ได้ฟังทั้งสองข้าง ฉะนั้นที่พูดมาตนก็คงพูดได้บ้าง
เพราะพูดถึงตนค่อนข้างจะรุนแรงอยู่เหมือนกัน
ฉะนั้นจำเป็นต้องละทิ้งทิศถิต่างอคติต่าง
หรือแม้กระทั่งผลประโยชน์ส่วนตัวไว้ข้างหลัง
แล้วนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมของคนในชาติเป็นที่ตั้ง
ผลเอกประยุทธ์บอกว่านายกไม่ควรรู้ทุกเรื่องหรอก
ไม่ใช่คนจะรู้ทุกเรื่องไม่ใช่คนเก่งทุกเรื่อง
หรือไม่ใช่คนฉลาดที่สุดเหมือนบางคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุด
แต่ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นี่
ดังนั้นทุกความสำเร็จพิสูจน์ได้ตัวตัวเลข
ท่านไม่เห็นหรือไม่ได้ดูอะไรเลยการอภิปรายครั้งนี้มันก็เหมือนทุกครั้ง
เป็นเรื่องที่ผมได้ยินมาทุกครั้งทั้งในและนอกสภา
แต่พวกผมก็พร้อมจะให้ความกระจ่างกับทุกประเด็น
แล้วช่วงท้ายท่านบอกว่า
ผมจำเป็นต้องชี้แจงให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ถ้าแรงมาผมพยายามจะแรงให้น้อยกว่าท่านผมรู้นะ รู้ว่าท่านต้องการให้ผมโม
ฉะนั้นขอให้ให้เกียรติกันถ้าอยากได้รับเกียรติจากคนอื่น
ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาด้วย
ผมให้เกียรติสภาให้เกียรติประธาน และสมาชิกทุกคน
ผมจำเป็นต้องชี้แจงเพราะผ่านมาชั่วโมงเต็ม
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยผมทราบดีว่าท่านคงชื่นชม
คนที่ทำงานมาก่อนดีกว่าผม แต่ไม่เป็นไรก็เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกัน
นี่เน้นสองชุดสองจุด
คู่ต่อมาระหว่างประธานวิปฝ่ายค้านสุทินคลังแสงกับอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุข

คุณสุทินเริ่มว่า นายอนุ นายอนุทินและพลเอกประยุทธ์กลัดกระดุมเม็ดแรกผิดและผิดมาตลอด
จนไม่เคยรู้ว่าจะต้องรื้อกระดุมทุกเม็ดหรือต้องเผาเสื้อทิ้ง
ที่มองกันว่าเป็นการกัดกระดุมเม็ดแรกผิดและผิดมากที่เราสะเทือนใจคือ
สามารถเอาไปสูบก็ได้ทุกคนผีก็สูบได้
แล้วหลายเรื่องที่มาถึงวันนั้นก็เป็นการหลอกประชาชน
เมื่อติดกระดุมเม็ดแรกผิดจากนโยบายของอนุทินก็สู่นำมาสู่นโยบายของนายก
เพราะนายกปฏิเสธไม่ได้ นโยบายนี้ถูกนำมาเป็นเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาล
ถ้าหากพลเอกประยุทธ์ไม่รับระบ นโยบายนี้ ก็เขาก็ไม่ร่วม การเป็นรัฐบาล
มีข่าวลือว่ามีนักการเมืองใหญ่ ข้ามไปทำไร่กัญชาที่ประเทศลาว
นี่คุณสุทินบอก แล้วก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่วางระบบธุรกิจไว้หมด
มีการวางแผนไว้ก่อนทำ มีบริษัทยักษ์ใหญ่ประเทศญี่ปุ่นแอบมาตกลงกับนักการเมืองไทยด้วย
มีข่าวว่าเครือชิโนไทย ลุยธุรกิจกัญชงผมก็เข้าไปดูว่ามันใช่หรือไม่ใช่
แล้วพบว่ามันไม่ใช่ข่าวโคมลอยเพราะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์
คนถือหุ้นเยอะก็คือครอบครัวชาญวีรกูล แต่รัฐมนตรีเขาก็แสดงทรัพย์สินแล้วว่าโอนหุ้นไปหมดแล้ว
ส่วนจะบริหารทางอ้อมกันอย่างไรผมไม่รู้ นั่นคุณสุทินคลังแสง
เอาทีนี้ลองฟังคำชี้แจง ของคุณอนุทินชาญวีรกูล
คุณอนุทินพูดถึงนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์ว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลในวันที่แถลงนโยบายของรัฐบาลต่อสภา
นายกแถลงว่า นโยบายนี้ไม่ขัดแย้งต่ออนุสัญญาเดี่ยว ว่าด้วยยาเสพติดของสหประชาชาติ
นายกให้นำกัญชาและกัญชงเพื่อศึกษาวิจัยและใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
ไม่มีคำว่านันทนาการแม้แต่นิดเดียวกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้ทำนอกเหนือจากสิ่งที่นายกบอก
กระทรวงได้ศึกษาการใช้กัญชาทางการแพทย์เป็นอย่างดีจึงเข้ามาต่อยอดให้นำกัญชงกัญชาเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
เพื่อจะลดยานำเข้าจากต่างประเทศ ยืนยันว่าคือนโยบายของรัฐบาล
ไม่มีการสนับสนุนเพื่อนันทนาการนำกัญชงกัญชาไปในทางที่ผิด
มันจะไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้จึงไม่ต้องกังวล
แล้วก็ปิดท้ายว่า วันนี้เนี่ยต้องไม่มองกัญชาว่าคือยาเสพติด
แต่ให้มองว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์ สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ
แล้วก็เสริมสร้างรายได้ให้ประชาชน รัฐบาลได้กำชับให้เจ้าหน้าที่บังคับให้ประกาศกระทรวงอย่างเคร่งครัด
ทีนี้ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด เรื่องวัคซีน
คุณหมอสุรวิทย์คนสมบูรณ์สสเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
ที่ค้างสต๊อกอยู่ตอนนี้ สามสิบ ล้านโดสในวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท
แล้วบอกว่ารอวันอายุหมดอายุแล้วบอกว่าไม่สามารถป้องกันโควิด
รัฐมนตรีอนุทินจึงตอบว่าข้อมูลที่ท่านเอามาเสนอนั้นเป็นเท็จ
ต้องขออนุญาตกราบเรียนจริงๆท่านไม่ได้กรองแต่พวกผมหน้างานน่ะกรองแล้ว
ก่อนจะมาพูดอะไรท่านต้องถามแล้วถามอีกถามคนหนึ่งแล้วต้องไปถามคนอื่นอีก
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและชีวิตดูถูกหลักการแพทย์ต้อยค่าวัคซีน
ด้อยค่าเวชภัณฑ์ แล้วก็บอกว่าท่านโหดร้ายท่านเหี้ยมโหดมาก
ทุกอย่างท่านแลกหมดแลกแม้กระทั่งชีวิตประชาชน
เพื่อตอบสนองเป้าหมายทางการเมืองมันไม่คุ้มค่าท่านไม่ควรทำ
เพราะเราเป็นผู้แทนของพวกเขา ขอให้เว้นเรื่องสาธารณสุขไว้สักเรื่องเถอะ
นี่ แล้วนอกนั้นก็ยังมีคำอภิปรายดูผ่านๆนะครับ
คุณศักดิ์สยามแฉศักดิ์สยามใช้นอมินีถือหุ้น
ให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดรับงานกระทรวงคมนาคม
อัดเอาที่ดินเขากระโดงเอื้อพวกพ้อง
แล้วอีกคนนึงที่ โปรยหัวไว้ให้เห็นภาพสุชาติชมกลิ่น
เมื่อวานนี้ก็ถูกอภิปรายเข้มข้น อัดเสียเฮ้ง ปมแรงงาน
อนุมัติเงินกองทุนประกันสังคมซื้อหุ้นบริษัทพัก
พวกเอื้อประโยชน์ให้บริษัทเมีย แล้วพอถึงคุณสุชาติ
ชมกลิ่นลุกขึ้นมาชี้แจงสุชาติโต้ไม่เอื้อบริษัทเมียและพวกพ้อง
แล้วก็เหน็บกลับไปว่า ก่อนมาเล่นการเมือง
ผมก็ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ผมไม่ได้ค้าแป้งครับ
มีรายละเอียดตามมาอีกเยอะ
ขีดเส้นใต้วันนี้จะปิดท้ายด้วยประเด็นอัปยศหดสู ที่ตามมาทุกครั้ง
กับการโหวตเสียงลงมติสำคัญสำคัญในสภา
สะพัดเรียกรับเงิน หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
แลกกับการยกมือโหวตให้รัฐมนตรีถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นี่มาอีกแล้วข่าวนี้ ไม่มีใบเสร็จ ไม่มีหลักฐาน
แต่มันเป็นความหดหู่ของประชาชนครับ
เราไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งเนี่ย การเมืองมันจะเดินทางมาถึงจุดที่มันเกิด
ความอุบาตชาติชั่วกันถึงขนาดนี้ได้
นี่คือขีดเส้นใต้ เที่ยงวันนี้ที่สรุปให้เห็นภาพรวม
โดยย่อของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวานครับคุณดอมครับคุณน้ำแข็งครับ